เป็นเรื่องวุ่นที่ต้องเรียกพี่กู้ภัยมาอีกแล้ว
ก็คือขบวนการจับงูค่ะ
งานนี้จะจับได้งูอะไรจับหรือไม่ได้อย่างไรไปดูค่ะ

และนี่คืองูจงอ่าง
ขนาดน้ำหนักประมาณเจ็ดกิโลกรัมกว่า

ความยาวประมาณ ห้าถึงหก เมตร

และฝ่ายเขียวก็คือพี่กู้ภัยดอนศักดิ์

สัก โอ้โห โดนสักเขาสามหน้า เออเนี่ย มันเป็นการต่อสู้ระหว่างงูจงอางตัวเคืองและพี่กู้ภัย
ดอนศักดิ์คือเขาสู้กันแบบตาต่อตาฟันต่อฟันมือต่อมือเลยนะ
เพราะว่าอะไรอุปกรณ์อุปกรณ์ไม่ต้องแต่พี่เขาก็ใช้ความพยายามอยู่นาน
พอสมควรนะกว่าจะดึงกว่าจะลาก
กว่าจะยื้อยุดฉุดกระชากงูตัวนี้มันออกมาจากซอกหลืบนั้นได้อะ ครับ
แล้วพอพี่เขาดึงลากมันออกมาจนหมดทั้งตัวนะ
ชาวบ้านบอกโอ้โห ฮือฮากันอะ
เพราะไม่เคยเห็นงูเลยมันจะทั้งใหญ่ทั้งยาวขนาดนี้

จะบอกแบบนี้นะมือเนี่ยนะยังกำมันไม่มิดเลย
ใช่ไงคุณดูลำตัวมันค่ะแล้วก็พยายามกำคอไว้
แล้วหลังจากนั้นยังไงต่อถ่ายรูปค่ะ

เก็บเอาไว้ดูโอ้โหหลายคนนี่แบบตกอกตกใจกันนะ
แล้วจะบอกอย่างนี้คุณผู้ชมงูจงอางเนี่ยรู้อยู่แล้วแหละเป็นงูมีพิษ
แล้วก็มีความยาวมากที่สุดในโลกนะ
มันสามารถยกหัวแผ่แม่เบี้ยได้ถึงหนึ่งในสามของลำตัว
แบ่งลำตัวดิเป็นสักสามท่อน
แล้วเอาหนึ่งท่อนยกชูขึ้นมา
เกิดความยาวหกเมตรแปลว่ามันแผ่แม่เบี้ยความสูงได้สองเมตร
คุณคิดดูมันน่ากลัวขนาดไหน
คือใครเจอก็ต้องหนีเอาไว้ก่อนนะคะ
แล้วงูจงอางเนี่ยนะมันก็ชอบหากินตามพื้นที่ที่มันรกด้วยแหละ
และนี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่มันเข้ามาซุกซ่อนในบ้านเรือนคน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องจัดแจงบ้านเราให้เรียบร้อย
แล้วก็รีบแจ้งกู้ภัยซะเพื่อความปลอดภัยของเรา
นำคลิปนี้มาอวดกันให้เห็นว่าในโลกใบนี้ยังมีงูจงอางขนาดใหญ่อยู่แบบนี้ด้วย

เอาดูแล้วก็หวาดเสียวขนลุกขนพอง